แสบค่ะเซ็นทรัลหาดใหญ่ ครับ
จริงมาหาดใหญ่เคยมาเมื่อก่อนแล้วนะฮะ

ครับก็ มันเยอะกว่ากี่เท่าคะจากที่เห็น
โอ้ก็ เยอะครับเยอะกว่าเดิมเท่าหนึ่ง ประมาณนะฮะ
ครับผม ใช่ ครับก็ ก็ดี

แหละครับก็ไม่คิดว่าบรรยากาศแบบนี้

ปวรุษทีหนึ่งตอนคุณชายนะฮะอันนี้ก็กลับ

จน มันดีเกินคาดนะครับ

เราก็ทำเต็มที่แล้วก็รู้แหละว่ามันสนุกแต่คิดว่า ไม่แน่ใจว่าคนจะดูละครอยู่ไหม
เดี๋ยวนี้ฮะพอมันออกมาดีแล้วแบบดูทั้งละครดูทั้งย้อนหลัง
แล้วคนก็มาทวิตต่อกันแบบหลายล้าน
เรารู้สึกว่า โอ้คุ้มกับที่เราแบบตั้งใจที่จะเป็นนักแสดงที่ดีอะไรอย่างนี้ครับ
พี่ป๊อปรู้สึกยังไงบ้างคะที่คนมองว่าเหมือนเรากลับมาเปรี้ยงอีกครั้งจากกระแสละครบุพเพ ก็
ก็มีสิทธิ์ที่คนจะคิดได้นะผมก็เฉยเพราะว่าผมไม่เคยคิดว่าเราจะขึ้นหรือเราจะดอบหรือเราจะอะไร
แต่ว่าเราก็แค่ทำงานไปมันเป็นหน้าที่ของคนดูที่จะตัดสินว่าแบบเออผมงานผมผ่านหรือเปล่า
งานเรื่องนี้แบบดีไหมสนุกไหมชอบไหมอะไรอย่างนี้ฮะมากกว่าผมก็เลยรู้สึกว่า อะไรที่มันเกิดขึ้นแบบนี้
ดังละครดังหรือมีชื่อเสียงแบบนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวมันก็คงจะหายไปอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
ก็ไม่ต้องไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยครับมันก็ในหน้ามือถือหรือว่าตามข่าวหรือว่าในกรุ๊ปนักแสดง
กรุ๊ปช่องสามอย่างเงี้ยก็ ทุกคนก็เอามาแชร์ลงกันหมดนะฮะมีแต่ข่าวบุพเพสันนิวาส

แล้วก็คนตามผมแค่ประมาณล้านห้าตอนแรกครับก็มันก็เป็นไปได้

คิดว่าเพราะว่าละครแล้วบางคนอาจจะตามเบลหรือตามคนอื่นอยู่
ก็มาตามผมบ้างมากกว่า

ผมก็เป็นคนลงรูปน้อยก็คือมีบ้าง
ครับแต่ก็อะไรที่ ลงแล้วรู้สึกว่า มันมันใช่ก็จะลงอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ โอ้
ตอนแรกก็คิดว่าคือเป็นซีนพิเศษ
เพราะว่าตอนแรกไม่ได้อยู่ในผังการงานฟุตบอลเนี่ยนะฮะ
เขามาเพิ่มสักไม่กี่วันเนี่ยแหละว่าเดี๋ยวจะมีบุภเพมาโชว์ตอนหลังนะ
เราก็แบบเอ๊ะแล้วคนจะเบื่อไหมอะไรประมาณนี้
แบบว่าเบลล่ากับโป๊ปออกบ่อยอะไรอย่างนี้
แต่พอใส่ชุดในละครเท่านั้นแบบโอ้เสียงแบบสนั่น
เราได้เห็น feedback ของพี่เวียร์เองด้วยไหมคะ ยัง

เขาก็อาจจะเข้าใจแหละครับเรื่องของการแสดงเรื่องของบทบาทอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เหมือนกับว่าเดี๋ยวเราจะใกล้กันเท่านี้นะ
เล่นฟิตเน็ตด้วยกันก็เจอกันอยู่ก็เขาก็หวัดดีอะไร
ปกติอะครับแต่ว่าไม่ได้สนิทกับเวียถึง
ตามมารยาทเจอกัน ไม่เจอเลย ไม่เจอเวียเลยเพราะว่าไม่ได้เล่นฟิตเนสด้วยกัน
แล้วครับคนละที่แล้วครับ ไม่เลยครับไม่เลยครับก็รู้
รู้สึกว่าคนเขาชื่นชอบไม่ได้ชื่นชอบผมกับเบล

พี่หมื่นกับแม่การะเกดครับผม
วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะ
ครับในฐานะนักแสดงครับผม อย่างเรื่องนี้ก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับซูซี่ด้วยเห็นว่าพี่โป๊ปปลื้มเขา ปั้นจันเขาก็แซวไปเรื่อยแหละฮะ
จริงก็คือซูซี่เขาก็สวยแล้วก็เหมือนกับอยู่ในกองอะเนอะ
ไม่มีมีผู้ชายกันหมดอะไรอย่างเงี้ยเราก็พอมีผู้หญิง
มาก็แซวกันแห่กันเล่นอย่างนี้ครับประมาณนั้นเพราะว่าผมกับเบลก็อยู่ด้วยกันทุกวันและเห็นหน้ากันทุกวันในใน
ในฉากอะฮะ ก็เขินเพราะเขาชอบ แต่เราดูเขินจริงจังนะคะ
แซว เพราะปั้นกับหลุยแซวไงอะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบ ก็เป็นคนแบบตลกอยู่แล้วอะเราก็เลย

ตัวจริงเขาก็มีความเป็นไทยหน่อยหนึ่งนะ

คลับแบบว่าน่ารักมาก
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกก็เราเป็นคนเงียบด้วยแหละ
เราก็อยากอยู่ของเราเงียบมากกว่าไม่เกี่ยวกับเกี่ยวกับแฟนคลับเลย
ก็มีส่วนครับก็คือถ้าเรามั่นใจกับใครเราถึงจะรู้สึกว่าคนนี้แหละ
เราจะ กับเขายาวๆ
แล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็คงจะเป็นอย่างนั้น มี
มีก็มีคนคุยบ้างครับที่เป็นเพื่อนกันนะครับ
ยังเป็นเพื่อน

แต่ก็ยังไม่พร้อมจะแบบ
ก็มันยังไม่พร้อมมันยังไม่มีใครที่เราจะรู้สึกว่าเออเป็นคนนี้นะอะไรอย่างนี้ครับ

อย่างช่วงนี้อีเวนต์ทุกวันเลยไหมคะ
ใช่ครับช่วงนี้อีเวนต์เยอะครับผม
ก็ ว่างพอดีเพราะว่าละครไม่ได้ถ่ายด้วยครับ

ได้ครับผม แล้วพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมีเข้ามา
ก็มีบ้างครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ตกลงของยี่ห้อไหนอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ขึ้นบ้างก็ขึ้นตามเลสของงานที่มันออกไปครับ

ละครฮอตมันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปไหมคะพี่ป๊อป
ชีวิตเปลี่ยนแต่ว่าใจผมไม่ได้เปลี่ยนนะผมก็เหมือนเดิม
ก็เปลี่ยนไปในแง่งานงานหรือว่าคนที่เขาชื่นชอบเรามากขึ้นจากบทบาทอะไรอย่างนี้ครับ

อะไรอย่างนี้เขาก็จะอินอะไรประมาณนี้ฮะ
แล้วก็งานต่างที่เข้ามาก็เยอะมากอะไรอย่างนี้ครับ

อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
เดี๋ยวนี้ก็นะก็เขาก็รับเขาก็สู้อะไรอย่างนี้ ตอนนี้อะไรติดต่อเข้ามาก็ยังว่างอยู่
ผมก็เลือกงานแหละงานไหนที่มันทำแล้วไม่ใช่เราผมก็ไม่รับประมาณนั้นครับ
ก็เหมือนเดิมครับผมก็ยังเหมือนเดิม
ใจผมก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนไป
สบตาเธอ คืนนี้ฉันก็ยังห่วงใย เธอเคยทำให้ฝัน ดังแสงจันทร์อันสดใส หากเธอยังเฝ้ารอ
ใกล้กันฉันตัวอ่อนไหว เหลียวมองใจ

ไม่ว่าแห่งไหนก็มีสายใย
พัน ใจไม่เคยเปลี่ยนผันจากเธอ
คนนี้ ฟ้าดินและดาวเท่าไรไม่เคย พบชาติพาเราห่างกันไม่ได้
และบุพเพสันนิวาสนั้นมา
ให้เจอ ขึ้นมาด้วยความไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอพอมันพบ
จะเคียงข้างรักเธอนิรันดร์
จะร้อนหนาวสักเท่าไหร
ใจมีความหวัง จะไม่เกรงกลัวสิ่งใด กี่ภูเขา
สูงชัน ลำน้ำอันกว้างใหญ่
ฉันจะไป ขอให้ผ่านพ้นเธอ
อยู่แห่งไหนดังว่ามีสายใยผูกพัน
ใจไม่เคยเปลี่ยนผันจากเธอ คนนี้ ฟ้า น้อยดาวแถลงเป็นข่าว
ได้ ว่าบุพเพสันนิวาสนั้นหมายให้เธอ ผู้ใด
มันไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉัน
เกิดมาเพื่อเป็นของเธอ
พบเธอเคียงข้างรักเธอนิรันดร์
ก็เท่าไรไม่เคย พบเธอ

ได้
เธอ
เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดว่าเมื่อมันของเธอ
พบเธอ ได้พบเธอ จะ
กรียมใครเหมือนเธอ

พร้อมด้วยค่ะ บอกเลยว่า

ลงไปหาอเจ้าโอ้ยขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย คืออยากจะเป็นแม่การะเกดกันเหลือเกินค่ะท่านพี่ คุณพี่มอน ครับผม

อะให้งั้นเราเชิญอีกสองหนุ่มขึ้นมาด้วยดีกว่านะคะ

ตอนนี้มาสามหมื่นเลยจ้ะ

งขึ้นลงและขึ้นแล้วก็โอ้ยขอเสียงกรี๊ดกับทุกคนหน่อยค่ะที่

หรือไม่ให้ฝั่งทางด้านนี้ก็เรียกได้ว่า
คุณพี่วิกิตคุณพี่ก้องนะคะ

ความน่าเอ็นดู
คือมุมเนี้ยแฟนคลับของคุณพี่หมื่นนะคะอเจ้า